ต่อกันที่จังหวัดปลาจีนบุรีครับ

ลอยน้ำมาอยู่กลางแม่น้ำบางประกงฮะ
คือโอ้โหสภาพศพนะ
คอนี่นะเหมือนนี่เขาบอกหมุนได้รอบ

บั่นคือเกือบจะขาดอยู่แล้ว
นะครับนี่แหละฮะเจ้าหน้าที่ต้อง
ลงเรือแล้วก็พายไปในแม่น้ำบางประกง

ที่ชาวบ้านแจ้งว่านู่นลอยมา

พอเอาขึ้นมาได้เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ

เสื้อยืดสีเขียวกางเกงยีนขายาวสีดำ
ตรงคอของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับหมุนได้รอบเลย
แล้วนิ้วโป้งมือขวามีร่องรอยเหมือนถูกของมีคมบาดลึกจนถึงกระดูก

ตรวจสอบเอกสารหลักฐานพบชื่อตามบัตรประจำตัวประชาชน
ชื่อนายสุทัศน์ศรีวัฒนะนะครับ
พื้นเพอยู่ตามบัตรประชาชนนะนะครับอยู่ศรีราชาชนบุรี
แล้วก็ยังพบบัตรในกระเป๋าอีกเยอะแยะเลย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเก็บหลักฐานที่พบทั้งหมดนะครับ

ถึงสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เสียชีวิต

ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าไม่รู้ว่าไม่รู้เป็นใครนะครับ

นี่แหละแต่เจอศพมาอยู่ตรงนี้
เจ้าหน้าที่ก็จะส่งศพนะครับไปชนะสูตรนะครับ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก็จะติดต่อหาญาตินะฮะให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ